ท่านผู้ชมครับถ้ายังจำได้นะฮะ
เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่พ่อค้าร้านลาบที่เชียงใหม่
แล้วไปเจอกลุ่มวัยรุ่นสี่คน

ไม่รู้คุยอะไรกันล่ะก็ถูกทำร้ายนะครับ

แต่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินเนี่ยจังหวะที่ลุมทำร้าย
พ่อค้าร้านลาบคนนี้เนี่ยไปกระชากสร้อยคอทองคำ
เขาติดมือไปด้วย ใช่ค่ะตามภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยนะคะ
ว่าในมือเนี่ยเหมือนกับถือสร้อยคอที่ขาดอยู่ใช่นี่ในวงกลมสีแดงนี้นะคะ
เจ้าของสร้อยเขาบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าแม่ลุมทำร้ายชกต่อยกันอย่างเดียว
ผมก็ไม่ค่อยถือสาอะไรเท่าไหร่หรอก ใช่แต่สร้อยผมนี่สิมันหลุดติดมือ
หรือคุณกระชากไปก็ไม่รู้เนี่ย หนีหายไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านคาราโอเกะนะครับเป็นร้านไม่มีชื่อ
อยู่ตรงข้ามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านเด่นถนนเชียงใหม่ลำพูน
ตะบลหนองหอยนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ทางคนที่ถูกทำร้ายที่ถูกรุมนะครับ
ที่เป็นเจ้าของสร้อยไปแจ้งความนะครับนายสุวิทย์สายหนองหงสายหงทอง
อายุสามสิบห้าปีเจ้าของร้านลาบนะฮะไปแจ้งความที่สพแม่ปิง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขานั่งดื่มอยู่คนเดียวนะฮะที่ร้านคาราโอเกะนะครับ
โต๊ะข้างมากันสักสี่คนไม่รู้จักกันนะฮะไม่รู้จักกัน
ฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยเช็คบินก่อนออกจากร้านไป
นายสุวิทย์บอกว่าตัวเขาก็เดินออกไปสูบบุหรี่อยู่หน้าร้าน
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุตอนที่ออกไปแล้วเหมือนกับเขาวนรถกลับมาอะไรประมาณอย่างนี้
นายสุวิทย์บอกผมก็แค่ทักว่าเออลายศักดิ์สวยดีนะ ค่ะ
แล้วก็พยายามจะเข้าไปพูดคุยด้วยแต่ผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มมาผลักอกผม
หลังจากนั้นก็บอกว่าจะมีอะไรจะทำไมกับสามีเขานะฮะ
จากนั้นก็ลุมทำร้ายกันเกิดขึ้นนะครับ
เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกตัวตลอดนะฮะตอนที่ถูกรุมทำร้ายนะครับ
ตอนถูกกระชากสร้อยเนี่ยยังรู้ตัวเลย
ตอนนั้นก็เลยกระชากคืนแล้วก็แย่งล็อกเก็ตของสร้อยคอทองคำคืนมาได้
แต่สร้อยเนี่ยมันไปมันติดมือพวกนี้ไปน้ำหนักหนึ่งบาทนะฮะสร้อยคอทองคำนะครับ
เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ถูกกระชากสร้อยเนี่ยนะเขาคงไม่ติดใจมาแจ้งความ
แต่นี่ถือว่ามันเกินไปเอาทรัพย์สินเข้าไปด้วย
ชุดสืบสวนสพแม่ปิงตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่าคนร้ายมีสี่คนชายสามหญิงหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนเย็นเมื่อวานนี้มามอบตัวแล้วหนึ่งคน
นะครับเที่ยงวันนี้ฮะส่วนนี้คือเที่ยงวันนี้มามอบตัวอีกสองคน
คนนี้นะฮะเมื่อวานเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งมามอบตัวไปแล้ว
นายอัศดาธรเนี่ยบอกว่าไปดื่มเหล้าที่ร้านคาราโอเกะ

ผู้เสียหายเนี่ยนะ ที่เอาภาพเอาคลิปวงจรปิดมาเป็นหลักฐานเนี่ย
อัศดาธรบอกว่านี่มันแค่บางส่วน
ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ยแน่จริงเอาคลิปยาวมาสิ

ที่ไม่ได้นำเสนอผ่านทางสื่อต่าง

ไปหาเรื่องเขาก่อนเนี่ยเอามาแค่บางส่วนนะฮะ
เขาสารภาพว่าใช่ผมไปทำร้ายร่างกายเขาจริง
แต่ผมก็ปกป้องแฟนผมแล้วผมถูกเขามาหาเรื่อง

ผู้ชายคนหนึ่งเมื่อวานแล้วก็ชายหญิงคู่นี้ในวันนี้เนี่ย
บอกว่าไม่ใช่คนที่เอาสร้อยไป
เท่ากับว่าเหลืออีกคนนึงก็คือผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนนี้นะครับ
ก็ชื่อว่านายวันเฉลิมนะฮะที่ตรวจสอบตอนนี้นะครับ
จากภาพในกล้องวงจรปิดเป็นคนเอาสร้อยไปนะฮะ
ทั้งสามคนมามอบตัวแล้วเดี๋ยวต้องตามตัวต่ออีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ถ้า ชายเสื้อน้ำเงินคนนี้ถ้า
มันยังไงล่ะติดมงติดไม้ติดมือไปไม่ได้ตั้งใจ
ก็ต้องรีบมานะคะถ้าไม่ได้ตั้งใจนะ

มันเชือกผมไม่ได้เอาไปเลย

อ่านะก็มาหาตำรวจซะเถอะนะมาหาตำรวจซะ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ชัดเจนว่าคุณกำอะไรอยู่สักอย่างนี่แหละ